งานนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณใบตองหรือว่าดิฉันรวมไปถึงนางงามเนี่ยต้องชิดซ้ายเพราะงานนี้เนี่ยนะเขาเป็นการประกวด
ฮะ ประกวดมะม่วงจ้า ไปกันที่งานสหกรณ์วันสหกรณ์แห่งชาตินะคะ
ครบรอบ หนึ่งร้อยสาม ปีค่ะ จัดที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด สาขายางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
กรมหมื่นพิทยาลงกรพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยนะคะ
แล้วก็ไม่ได้จัดงานนี้ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเพราะเขายังมีการจัดประกวดน้ำดอกไม้หลายพัน
โอ้โหนะงานใหญ่จริงแล้วก็เป็นงานที่น่าสนใจเพราะอะไรคะ
ที่นี่เขาเป็นแหล่งมะม่วงน้ำดอกไม้ของดี
จากเกษตรกรกลุ่มมะม่วงแปลงใหญ่
ซึ่งมีผลผลิตที่มีคุณภาพ
แล้วก็ดีต่อผู้บริโภค
นี่เขาก็ส่งเข้าประกวดเลยนี่นะคะ
ผู้ชนะเลิศนี่เลยแปะตะก้าไว้แบบนี้ ครับ
เป็นผู้ที่ส่งมะม่วงเข้าประกวดนะคะ
เพราะมะม่วงที่นี่นะคะเป็นมะม่วงที่มีผิวเนียนสวย

เรียกได้ว่าโอ้โหถูกอกถูกใจคณะกรรมการทุกคน
งานนี้นะคะมีการประกวดมะม่วงถึงสี่สายพันธุ
ก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้สายพันธวาย
สายพันธุ์สีทองสายพันธุ์เบอร์สี่นะคะ
เรียกว่าแต่ละสายพันธุ์ก็มีของดีของเด็ดล่ะค่ะ
แต่ว่าก็ต้องคัดเลือกเอาของที่ดีที่สุด
มาให้คุณผู้ชมได้ลองมีโอกาสไปแวะลิ้มลองกันด้วยนะคะ
งานนี้ต้องยกให้ผู้จัดงานจริงนะคะ
สุดยอดมากเลยในการเอาของดีของเด็ดมาจัดโชว์แบบนี้
แล้วก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้ไปแวะซื้อแวะหากันด้วยนะจ๊ะ

มะม่วงเนี่ยมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยแบบนี้
ถือว่าเป็นที่ฮอตฮิตของชาวต่างชาติที่เดินทางมาที่ประเทศไทย
ไม่ว่าจะจุดไหนไปในประเทศไทยเวลาเขาไปเที่ยว

ถ้าเกิดว่าเตรียมเอาไว้นะ
จะขายดีมากสำหรับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย
ต้อนรับก่อนเลยโอ้โหงานนี้สุดยอดจริง

ข้าวเหนียวมะม่วงอย่างนี้เนาะ

ชาวไทยอย่างเราก็ชอบมาก

แล้วมาทานกับข้าวเหนียวอุ่นหน่อยนะ